ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่คนให้ความสนใจรองจากที่กระบี่
ก็คือที่สุราชธานีนี่แหละนะครับ
ที่เสียตุ้มถูกยิงแล้วเอาศพมัดกับเสาปูนไปทิ้งทะเลครับ
ที่สุราธานีตอนนี้สองสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมครับ
ยังหาศพไม่เจอสารท่านออกหมายจับนะครับผู้ต้องหาเจ็ดราย
แล้วก็จะออกเพิ่มนะฮะอีกหนึ่งรายเพิ่มมาแล้วคือเมื่อวานนี้
แต่ว่าไปเจอโทรศัพท์แล้วนะ โทรศัพท์ของเสียตุ้มเนี่ย ไปงมเจอในคลอง ค่ะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นโทรศัพท์ของเสียตุ้ม

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีครับ
ร่วมกับญาติของนายโกศลเรืองดุกหรือว่าเสียตุ้มผู้เสียชีวิต
งมหาการโทรศัพท์ของเสียตุ้มที่คลองบางขุดหาย
ตะบนภูมิเรียงอำเภอชายาแล้วรู้ได้ยังไงว่าเอามาทิ้งตรงนี้
คือมันเป็นข้อมูลตามคำให้การเพิ่มเติมนะครับ
ที่หลังก่อเหตุเนี่ยคนร้ายเนี่ยเอาโทรศัพท์ของเสียตุ้มไปทิ้งทำลายหลักฐาน
เจ้าหน้าที่ลงงมค้นหานี่นี่นะฮะ
ชาวบ้านช่วยด้วยญาติญาติช่วยด้วยเจอครับ
ถูกทำให้เสียหายนั่นนั่นนี่นี่ ชู ขึ้นมา นะฮะซิมการ์ดไม่มีแล้ว นี่ เจอ แล้ว
แล้วรู้ได้ยังไงที่ผมถามว่าเป็นโทรศัพท์เสียตุ้มคืออย่างนี้ฮะ
คือภรรยาของเสียตุ้มบอกว่าใช่พี่ใช่คุณตำรวจใช่
ไม่ใช่ได้ยังไงจำได้ก็ฉันซื้อให้ สามีเอง
นอกจากนี้ศาลจังหวัดชายาเนี่ยยังอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายครับ
ก็คือนายนพดลเสวดศิลป์อายุสามสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหารายที่แปดนะครับที่ผมบอกว่า
มีการออกไม้จับเพิ่มเมื่อวานนี้ก็คนนี้แหละ
ส่วนความคืบหน้าการติดตามคนร้ายอีกสามรายนะครับที่ยังหลบหนี
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนายสุรัตน์เสวตศิลป์อายุ สี่สิบสอง ปี
ที่ญาติของผู้เสียชีวิตระบุบอกว่าคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ค่ะ
แล้วก็เคยมีความขัดแย้งระหว่างตระกูลกับเสียตุ้ม
พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังติดตามคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
และล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าว่ามันมีทิศทางที่ดี
แต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหวตัวซะนะฮะ